เขาไปเจอรถตาโร่ของตำรวจ
ขับสายไปสายมาคล่อมเลนดูแล้วหน้าหวาดเสียว
ก็เลยยกโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเอาไว้
ตำรวจนายนี้เห็นกำลังถ่ายคลิปอยู่
ออกมาตอบว่าด้วยคำหยาบคาย
ล่าสุดนะคะมีการออกมาบอกสาเหตุ
จากผู้กำกับสภ.สมุทรพระสมุทรเจดีย์หัวหน้าสังกัด
ยืนยันว่านายตำรวจนายนี้จริงแล้วไม่ได้เมา
แต่เขามีโรคประจำตัวที่ต้องกินยาประจำ
ยาเนี่ยก็เลยทำให้เสื่องซึมคล้ายกับคนเมา

ส่วนคลิปนี้เขาถ่ายเอาไว้นะคะเดี๋ยวปล่อยให้ดูกันนิดนึง เอานี่นี่
อันนี้จอดแล้วจอดแล้วเรียกมาคุย น้าน้าเมาวะเนี่ยน้าควรจอดนะ ไม่ครับจริงนะน้าน้าขับมาตั้งไกลนะควรจอดนะครับถ้าน้าเมาอะ ผมไม่มีอะไรหรอกผมแค่ห่วงคนอื่นเขา
ตอบกลับมาด้วยคำที่ค่อนข้างหยาบคาย

ถ่ายทำจุดจุดอะไร อืม
หนุ่มเจ้าของคลิปก็เลยถามกลับไปว่า
ตำรวจพูดแบบนี้กับประชาชนได้ด้วยหรือครับ
เมาก็ควรจอดพักผ่อนนะไม่ควรขับรถ
แต่ตำรวจก็ตอบกลับมาว่ายุ่งอะไรด้วย

ก่อนตำรวจนายนี้จะลงมาจากรถเพื่อถ่ายรูปเนี่ยค่ะมาถ่ายรูป
แล้วก็ถ่ายทะเบียนรถของหนุ่มคนนี้เอาไว้

แต่การขับออกไปก็มีการคล่อมกลางเลนเหมือนเดิม

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นแถวแถวซอยสุขสวัสดิ์ แปดสิบ
อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อช่วงเย็นวันที่ห้าธันวาคม

อายุ๓๒ปีเป็นคนโพสต์คลิปอันนี้นะ
เขาเล่าว่าตัวเองเดินทางกลับบ้านนะตอนนั้น

ขับสายไปสายมา ทีแรกไม่คิดอะไรจนผ่านแยกไฟแดงเห็นรถคันนี้คือผมไม่ ได้เอะใจ
ก็คล่อมเลนอีกเป็นรถตำรวจคือมีตราโล่ชัดเจน
เกือบจะไปชนกับรถสิบล้อเนี่ยจากนั้นก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ยอมรับว่าตามถ่ายจริง
พระสมุทรเจดีตำรวจนายนี้ก็เรียกตัวเองลงมาจากรถ
แล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปอย่างที่คลิปนะคะเขาบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุ
มันเป็นช่วงที่ผู้คนพลุกพลาดคนใช้รถใช้ถนนกันเยอะ
กลัวว่าจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น

แล้วเขาก็ได้ลงมาถ่ายรูปรถผม

แล้วเขาก็ถามว่าเขาเมา

เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
ผมก็บอกต้องรอให้คนเดือดร้อนก่อนเหรอครับ
ถึงจะผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้ครับ

ก็คือตอนที่ น้าเขาลงมา ได้กลิ่น ครับผม
เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะใส่ร้ายหรืออะไรเขา
จากที่เขาขับรถ
ก็ช่วงเวลานั้นก็รถก็เยอะ
แล้วก็ประชาชนก็ใช้รถใช้ถนนกันเยอะ
ถ้าไปเฉียวชนใครก็มันก็ไม่ดีใช่ไหมครับ

เขายืนยัน ยืนยัน ยืนยัน

ตามไปพูดคุยกับพันธุ์ตำรวจเอกอนันต์ชัยชาญ
จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าตำรวจนายดังกล่าว
ถูกประชาชนตามถ่ายรูปถ่ายคลิป

แล้วก็ไปพูดจาด้วยคำไม่สุภาพ
แต่ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายกัน
ส่วนภาพที่ออกมาดูแล้วมีลักษณะคล้ายคนเมาเนี่ย
ผู้กำกับชี้แจงว่าตำรวจนายนี้มีโรคประจำตัว
ทำให้เสื่องซึม ลักษณะเลยคล้ายกับคนเมา ค่ะ
อะค่ะ นั่นน่ะสิ โรคอะไรอะ

เขาก็เป็นคนตำรวจที่มีความรับผิดชอบนะครับ
ผมให้มาช่วยงานจราจรเดิมเนี่ยเขาอยู่สายงานปอ

จากภาพเนี่ยโดยปกติเขาก็อาจจะมีพฤติ
ดูลักษณะเหมือนคนเมาแต่จริงไม่ใช่คนเมา
เขาคือเป็นคนที่มีโรคประจำตัว
ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่กินยาเป็นประจำ
อาจจะมีความเสื่องซึมลักษณะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ไม่ได้เมานะครับประชาชนอาจจะเข้าใจผิด

เพื่อให้ความเกิดความชัดเจนว่าสุดท้ายมันเป็นอะไรนะครับ

ถ้ามีโรคประจำตัวอย่าขับรถดีกว่าคุณตำรวจ

เหมือนที่เขาเป็นห่วงก็คือเป็นห่วงทั้งคุณตำรวจเองด้วย
คนขับเนี่ยและเป็นห่วงคนที่ใช้รถใช้ถนน

อาจจะเป็นช่วงเย็นคนใช้รถใช้ถนนกันเยอะ
ตอนนี้ตำรวจในคลิปทำรายงานชี้แจงข้อเท็จจริงเข้ามาแล้วนะคะ
และจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป
หากพบว่าทำผิดตามที่ประชาชนร้องเรียน
จะดำเนินการตามความผิดของตำรวจเช่นเดียวกัน
ครับแต่ก็อยากทราบว่าเป็นโรคอะไร
ทำไมชาวบ้านได้กลิ่นแอลกอฮอลก็ต้องชี้แจงให้เข้าใจด้วย